คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู
มนุษย์ดูหนังพอดแคสต์ รายการคุยหนังเป็นกันเอง ที่จะพาคุณดำดิ่งไปสู่โลกของภาพยนตร์
สวัสดีครั บ กลับมาพบ กันอีก แล้วสวัสดีครับ จุกรู สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใน อี พี เก้า ใช่ในรายการมนุษย์ดูหนังเนาะ ซึ่งวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญ
คนที่สาม คนที่สามแล้วเราหลอกคนมาได้ถึงสามคนด้วยกัน สำเร็จ คนที่สาม สำเร็จ
ระดับมือรางวัลอะไรสี่รางวัลสุพรรณหงษ์
เขาก็คือก็คือพี่อาร์มชนลสิทธิ์

หลายคนอาจจะไม่ค่อยเคยได้ยินชื่อเนาะเพราะว่าเราก็ไม่ใช่คนเบื้องหน้าอะไรเท่าไหร่
แต่ว่าล่าสุดก็คือมีผลงาน ในการ produce อืม ครับ

โอเค เออนั่นก็คือเรื่อง Blue.
นะ อ่าถ้าเกิดคนที่แบบติดตามวงการหนังไทยก็จะพอได้ยินชื่อกันอยู่ เนาะ อ่า ใช่

แต่สนุกนะเป็นสามชั่วโมงที่ไม่หลับเลย
เป็นพูดเรื่องชีวิตแบบวัยรุ่นนักศึกษาในประเทศไทย

ตอนนี้น่าจะไม่อยู่ในโรงแล้วเนอะ

กันมายังไง แต่ว่าอันนี้ไม่เหมือนกันเพราะว่าอย่างพี่ก๊อฟอย่างทรายเงี้ยก็คือเป็นคนที่
เป็นเพื่อนใหม่ เพราะเพราะว่าจ ริงๆสำหรับตัวเราเอง เราก็เลยจะ ไม่ได้มี background
เรารู้จักอาร์มแบบแวบๆไปในวงการเนาะ
ตามเวทีรางวัลตามงานต่างๆอะไรเงี้ย

อ้าวอาร์มคือเราไม่ได้เป็นรู้จักกันโดยเป็นการส่วนตัว อ่า

แต่อย่างเคนก็คือไม่ไม่รู้จักอาร์มเลยถูกไหม

คือไม่รู้จักอาร์มแต่ว่ารู้รู้จักคนใกล้ชิดของอาร์ม อ่า

แต่ว่าก็คือถือว่ารู้จักกันโดยแบบผ่านคนนู้นคนนี้อะไรอย่างนี้

เพราะว่าก่อนอันนี้เป็นกรรมการ ที่มูลนิธิหนังสั้น

พูดง่ายๆคือคือมาได้มาคุยกันจริงๆอะ
เพราะว่าเราถูกชวนให้ไปเป็นกรรมการของเทศกาลภาพยนตร์สั้น

แต่ส่วนเคนก็คือไม่ไม่เคยเจอ

ใช่ใช่ใช่ เราเคยเอาเอาหนังไปให้ไบโอดูฟังดูน่ากลัวแล้วจากอาชีพเก่า

ก็จะแบบเป็น ถือว่าเป็นคนในแวดวงประมาณหนึ่ง อืม

ตอนนี้คืออะไรไม่ไม่ใช่แล้วโดนไล่ออก ไม่ใช่แล้วโดนไล่ออก ไม่ใช่
อย่างนี้อะนี่ก็คือการที่เราเจอกันได้อย่างไร

เพราะรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตของอาร์มก็น่าสนใจดี

มันจะเป็นก็พี่เต๋อนี่แหละก็
เป็นหนังที่ตอนนั้นก็โด่งดังพอสมควร

จริงสนใจหนังแหละ คือไม่ได้สนว่ามันเป็นแบบหน้าที่อะไร จริงๆก็ชอบก็คือกำกับเขียนถ่าย

ใช่แล้วก็เออแล้วพอพบว่าตัดมันก็พูดตรงๆมันก็คือเหมือน
ณนาทีนั้นมันรู้สึกว่าเออก็ถ้าทำอะไรเป็นอาชีพนี้ก็ดูจะไปได้
หมายถึงว่าดูจาก ที่ตัวเองทำจากเอ้ยแล้วคนอื่นก็ดูโอเคอะไรเงี้ย อืม

ใช่เพราะว่ามันตอนนั้นมันหาคนตัดหนังยาก เพราะว่าจริงๆแล้วมันยากนะ
ใช่เพราะ ว่ามันมี skill หลายอย่างมันไม่เหมือนตัดคลิปอะมันไม่เหมือนตัดแบบสกูปมันเป็นแบบ skill แบบ เออ

Require แบบการเข้าใจว่าวางเพลงยังไงอะไรเงี้ยใช่

ตะกี้ก็คุยกันว่าเออเราตอนที่เราเริ่มเรียนหนังอะ
เราก็ใช้วิธีว่าเราอยากรู้ คือเราอยากรู้ว่าหนังไทยมีอะไรบ้าง
เขาก็เลยดูหนังไทยทุกเรื่องที่เข้าโรง
ตอนปีหนึ่งปีสองใช่แล้วเรา ก็ดูทุกเรื่องที่มันไม่ใช่แค่หนังไทยนะ ก็ดูพวกหนังเทศกาล อืม

ใช่ใช่ปีหนึ่งปี หนึ่งเราก็ดูแบบอ่าบางกอกฟิล์ม

นี่คือครั้งแรกที่เราดูหนังแบบนั้นนะ อืม
แล้วเราก็อ๋อค่อยๆดูเรื่องนั้น นี้ ปีหนึ่ง อันนั้นคือ ปี ปีหนึ่ง
อันนั้นคือปี

จริงๆเราไม่ได้สนใจหนัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่แรก
มันเริ่มมาสร้างตอนมหาลัยมากกว่าอย่างนี้

ใช่เราก็ เราแค่แบบว่าทำไมมันไม่เหมือนเดิม วิธีเล่า มันไม่เหมือนกัน

ก็คิดว่าแบบว่ามันมันเหมือนไม่ค่อยมีอะไร
แต่มาดูดูแล้วมันรู้สึกอะไรบางอย่าง

จากภาพจากเสียงจากอะไรเงี้ยเออก็เลย

เป็นจังหวะการลำดับเรื่องเป็น mood tone ที่มัน ไม่ คุ้นเคยใช่ ใช่ใช่

นั่นคือเป็น ช่วงที่เริ่มสนใจแล้วว่าแบบว่า ของมัน นี้

จริงๆเราดูหนังหลายแบบ เราเราไม่เราไม่ค่อยแบบ อืม

เราดูได้หมดใช่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาเลือกไปตามนั้น

เออในทีนั้นการมันหาคนตัดยากมากเลย อ๋อใช่ใช่

แต่ว่าพวกนี้เด็กทำเป็นเยอะนะ เพราะว่า เออ มันมีเครื่องมือ
แล้วก็แล้วก็มันหาความรู้ได้ง่าย

สมัยนั้นตอนที่เริ่มเริ่มตัดอะใช้โปรแกรมเลย

เริ่มเป็นเป็นคนตัดต่อหนังแรกๆอะไร

คือจากงานแรกคือจริงๆไม่ค่อยมีคนไม่ค่อยมีคนรู้
เราก็ชอบบอกว่าอันนี้เป็นอันแรกแต่จริงๆเราเคยตัดหนังอีกเรื่องหนึ่ง

แต่ว่ามันเป็นหนังที่เวเวไทเทเนียมกับ แบงค์วงแค

มันเป็นงานที่เขาก็ทำหนังเรื่องหนึ่งมา แล้วก็หาคนประมาณว่าตัด

แล้วก็มีวางวันฉายแล้ว ประมาณอีกไม่ไม่ถึงเดือนอะ
ปิงเขารู้จักนานา คือ มันมาหลายทอดอืม
มาก แล้วเขาก็หาคนแล้วมันก็โอ้
ให้เป็นคนแบบเบอร์แบบพี่ที่เขาตัด ที่เขาตัด
เขาก็คงแบบอาจจะไม่ไม่ว่างหรืออะไรในนาทีนั้น

ใช่มันเร่งมากแล้วก็เออเขาก็เห็นว่าเราตัดหนังสั้น
หนังกับโฆษณาได้เขาก็เลยเออให้ลองทำอย่างเงี้ย

แต่ว่าเหมือนอยากทำให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แบบที่เราคิดอะ

จากสองสองชั่วโมงเหลือเจ็ดสิบนาทีอะจำได้
เออแล้วก็เรียงใหม่สับใหม่ เออแบบด้วยความแบบไม่แล้วมัน โอ้
เขาคงอยากรู้สึกว่ามันอยากให้มันดีขึ้น

แต่ว่าเออก็คือเป็น feeling มันสนุกนะ

มันคือความรู้สึกแบบ ตื่นเต้น สนุกสนาน เพียวๆ กันในการเออมัน เออมันเด็กอะ เออมัน

เขาก็ถ่าย มาเราก็ใช่ใช่ เราก็ทำอะไรก็ได้อะไรชอบตรงนั้นแหละชอบตรงนั้นแหละ
แต่ว่าบังเอิญมันออกมาก็เป็นที่พอใจของเขาด้วยถูกไหม
ใช่แล้วเออแล้วก็เออก็รู้สึก happy อะไรเงี้ย
หกก็คือคือชอบหนังพี่เต๋อไง
คือคือสามหกอะเป็นหนังยาว ถือว่าเป็นหนังยาวเรื่องแรกของเต๋อถูกไหม ใช่ทั้งอย่าง

หนังสั้นนะ ไม่สั้นทำทำไปก็ยาว ใช่
แล้วก็แบบสุดท้ายมันก็กลายเป็นหนังยาวพี่เต๋อไปอะไรเงี้ยเออ
อะ ใช่มัน ก็เป็นแบบอ่า ใช่ใช่ คน ละคนอืมคนละmood เลยอะ

ใช่สามหกมันคือแบบ เป็นคอนเซปต์อะเราเราเราเข้าถึงใช่เรา มันเหมือนเราเราเราต้องเข้าใจคอนเซปต์ อะไรอย่างเงี้ย เส้น
เราเข้าใจว่าพี่เต๋อเป็นคนยังไงด้วย มันเป็นอีกแบบหนึ่งอะเออว่า อืม
แบบเพราะว่าเราทำกับเขาอยู่แล้วเขาเป็นผู้กำกับที่ค่อนข้างพูดง่ายๆ คือมันก็ค่อนข้างเฉพาะอะ

ก็เหมือนเริ่มอ๋อมันมันมีวิธีอย่างนี้ด้วยเว้ยอะไรอย่างเงี้ย

แบบว่าดู draft แรกเอามาเรียงเสร็จแล้วก็นั่งดูแล้วคุยกันเป็นแบบนานสองสามชั่วโมงว่า
แบบมันน่าควรจะเป็นยังไงอ๋อไม่เคยว่า choice เราคือทำแบบทำไปเลยอะทำตามใจ แล้วเขาก็ อ่า
เขาก็เออมาดูว่าโอเคไหมแล้วเราก็แก้ตาม

เหมือนวิธีการทำงานมันมันเปลี่ยนไปใช่ไหม

ความทรงจำเราเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย

คือลำดับเรื่องให้มันเหมือนเรากำลังนึกถึงความทรงจำอะไร เออแล้วแบบว่าเออ
ก็ว่าถ้าเราแบบเป็นตัวละครในเรื่องมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย

ภาพไหนมันควรต่อกับภาพไหนอะไรอย่าง เงี้ย ซึ่งมัน

ใช่จริงๆมันเพียวทั้งคู่เพราะว่าพี่เต๋อก็ไม่เคยทำแบบนี้ อืม
เออเหมือนกันเพราะว่าถ้าทำหนังสั้นเขาก็ตัดเอง

ใช่ปกติ จะตัดเอง ใช่ใช่ เออใช่ก็ไม่เคยทำเหมือน กัน เออ make sense make
ก็เลยแบบตอนแรกมีแต่ความสนุกอย่างเงี้ยเออมันสนุกอะเพราะมันไม่เคยเจอมาก่อนไง อืม
พอพูดตอนแรกๆมีความมีความสนุก แล้วตอนหลังๆเดี๋ยวค่อยถามเดี๋ยวค่อยตอนหลัง

มากไงมันเด็กมัน pure มัน pure แบบมันมันมีความคิดแค่แบบอยากทำหนังแล้วมันดีแบบที่เราเป็นหนังที่เราดูแล้วเราชอบอะ

หลังจากนั้นก็ทำงานกับเต๋อเรื่อยมาถูกไหม

ทำไมถึง ทำไมถึงตั้งแต่พอทำสามหกแล้วถึงคิดว่าเออทำงานกับเต๋ออีกก็ก็น่าจะดีอะไรเงี้ย แมรี่
จริงๆตอนนั้นรู้สึกว่าเป็นคนคล้ายๆกัน ยังไง
ไม่ไม่ได้เป็นเรื่องนิสัยอะไรแต่ว่าเหมือนชอบ
ก็จะคล้ายๆอารมณ์ ขันก็จะคล้ายๆกัน อ๋อแต่เป็นอารมณ์ขันแบบไหน ตอนนั้นก็จะพูดว่ามันก็เดทๆอะ เออ เอ อ คือคือก็จะ get ว่ามันขำยังไง แล้วก็ อะไรที่เป็นดราม่าก็จะ get คล้ายๆกัน อ่าอ่าหน้าเดทหน้าเดท เออ อืมอืม โอเคโอเค mood

เล่า ใช่ไหม เออแล้ว เราก็ไม่ได้ติดอะเหมือนว่าเออมันก็เออรู้สึก ว่าชอบเหมือน อื

อรู้สึกว่ารู้สึกรู้สึกว่า คล้ายๆกัน ใช่ใช่ ใช่ ใช่ เพื่อนเพื่อนร่วมรสนิยมแปลว่ามันคลิกกันอะหลายๆ อย่าง

จังหวะแบบคัดนี้ก็ชอบเหมือนกันอะไร

แต่แมรี่มันเหมือนจะแหวกจากสามหกมาอีก ใช่

มันเป็นอีกแบบ หนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็เออลองกันอืม
คือคืออย่างสามหกมันจะเป็นพูดเรื่องความทรงจำของคนใช่ไหม ใช่

ซึ่งในตอนนั้นมันถือว่าเป็นวิธี

ทวิตของคนแบบสี่ร้อยทวิตแล้วแบบไมใช่

เพราะว่า จริงๆ จริงๆตอนแรกคิดว่าจะไม่ตัดแบบนั้นด้วย มันอยู่ที่จังหวะ

ไม่พี่ไม่มีหรอกคือตอนแรกกองกองกองวันแรกคือนับกดกดเลยกดนะเครื่องคิดกดแบบก
เขาไม่ได้พูดอย่างนั้นหรอกแต่ว่ามันมันแบบมันไม่ได้อะเออมันบางทีมันเขาทดลองแล้วมันไม่ work อะไรอย่างเงี้ยก็

มันพอมาดูเนี่ยมันมันกลายเป็นแบบ แต่มันคนละสื่อ

ได้ออกปะแต่มันไม่เหมาะกับการดูแบบหนังมันคือดูหนึ่งถึงสิบอะเออ
อาจจะไม่เหมาะอะไรเงี้ยแล้วเออแล้วก็เรียนรู้ไปการทำงาน แล้วก็เออก็ได้เรียนรู้หลายอย่าง
ผมว่ามันเราไม่เคยรู้วิธีคิดแบบนี้
เพราะว่าอย่างเราทำหนังเองเราก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งอะไรเงี้ย

ซึ่งก็เออมันมีวิธีคิดแบบนี้ด้วยอะไร
แล้วก็อาจจะติดมาด้วยมั้งคือเราก็จะเป็นคนแบบคิดว่ามันต้องเล่ายังไงก่อนอะ
เออบางทีแบบเวลาฟังแล้ว เออ มันน่าจะต้องเป็นอย่างงี้นะ อะไรอย่างเงี้ย ใช่
ซึ่งในหลังๆก็คลายลงนิดนึง เออ แต่ เออ
แรกจะเป็นอย่างนั้นแบบมันจะคิดเยอะอะแบบว่าอ๋อมันน่าจะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ย

เป็นหนังพี่เต๋อที่เคนชอบที่สุดเลย ฟรีแลนซ์อะ เออ

คือตอนแรกเป็นดู trailer เรารู้สึกว่า โอ้ หนัง mass แน่นอนแต่พอ

ขึ้นไปดูแล้วก็แบบโอ้ ชอบจังโดนหลอก

หรือว่ามันยังไงมีวิธีการคิดเปลี่ยน ไปยังไงมันมัน
มันก็เป็นกรอบแหละ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นกรอบที่แย่นะสำหรับ

ใช่เขาเขาคิดว่าเขาต้องทำหนังเล่าเรื่อง อ่า

มีกลุ่มที่ที่ต้องเล่าเรื่องที่ต้องเข้าใจ

ซึ่งก็มันก็มันก็จะต้องเป็นกรอบหนัง narrative อยู่แล้ว
ซึ่งพี่เต๋อก็ต้องปรับตัวเหมือนกัน

เออหมายถึงว่าหมายถึงว่าเออได้ทำหนัง narrativeอ่า

มันไม่ติดเพราะว่ามันรู้แต่แรกอยู่แล้วว่า

แต่ว่าเออเขา เพราะว่าเขาชัดเลยว่าเราจะทำอย่างนี้ อืม
แล้วก็นึกออกปะเรามาทำหนัง narrative กัน

พี่เต๋อก็พี่เต๋อก็ปรับตัวเหมือนกัน
ซึ่งก็ก็มีหลาย ๆ อย่างที่เขาเรียนรู้เหมือนกัน เออเหมือนกับเราอะไร อืม

แต่พอดูจริงเอามันก็ยังเป็นเต๋อเป็นแบบเป็นหนัง
ใช่แต่ชอบนะ คือชอบที่แบบชอบที่เขาตีหัวแล้วเข้าบ้านได้ เต๋ออะไร
แต่ก็ถือว่า แมสสำหรับเต๋อถูกไหม?

แต่ว่า ก็มี คุณวันคุณวรดีกับ คุณพี่เก้งจิระอย่างเงี้ย เออไป ตาม สไตล์นะอืม อ่าพี่เก้ง
ถ้าพี่เต๋อใช้นารามันจะช่วยเยอะนะ

บทที่เราไม่เคย เห็น บทที่ เราไม่เคย เห็นเออ ใช่ ใช่ก็กลายเป็น เขาอะสนุกอีกแบบหนึ่ง เออก็เลย เขาก็เลยอ่า ใช่เพราะปกติเราจะเห็นพี่ซันนี่เป็นแบบ หนึ่งอะไรเงี้ยอืมใช่เออเราไม่เคยเห็นอืมอืมอืมอืม
นักแสดงออกแบบอย่างนี้มาแบบมามาเล่น อีกอย่างหนึ่งใช่
แล้วก็ มีฟ้า สาริกา ใช่ไหม ใช่ ฟา Fast and Fast and Furious ใช่

Fast ก็เป็นยาย่า ใช่ คือคือก็ กลายเป็นว่าเขา สนใจเรื่อง ซึ่ง อ่า Fast เออใช่
ซึ่งมันก็ถ้าติดถามว่าติดการติดการเกี่ยวกับการตัดต่อยังไง มันก็
จริงๆ บางคนไม่ค่อยรู้ว่าการตัดต่อมันช่วย

คือบางทีแบบเหมือนนักแสดงบางคนที่เขาอาจจะเล่นแบบ
แต่ว่าบาง คนบางคนเขาอาจจะเหมือนอาจจะเพิ่งเล่นอืม

ว่าคนที่คุณคุ้นเคยกับเตย เออ อืม

พอเต๋อมันเริ่มใช้ดารามันก็จะใช้ แบบนี้ อืม
ใช่อย่างฟ้าที่เราเห็นคือเราไม่ได้ทำหรอกแต่ว่าเราเห็นว่าอ๋อเขา shape ยาย่าอีกแบบหนึ่งอะ
ซึ่งผมว่าดีนะมันมันเป็นสิ่งที่แบบเราเห็นยาย่าในแบบสไตล์แบบช่องมาตลอด
แต่พอเขามานี่แล้วเขาแบบ เออ เขาดูเป็น มนุษย์แบบ เออ ใช่ ใช่เขา ก็เปลี่ยน

แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นน่าจะเข้ากับพี่คนพี่คนมาพี่พี่จิ แล้ว
ใช่เพราะหลังๆพี่เต๋อก็ไปใช้คนตัดต่อหลายคนมากขึ้น

แล้วก็เราก็เราก็กลายว่า เราไปทำกับคนอื่นอืม
ในขณะ นั้นก็คือเรา ก็ไปทำนู่นทำนี่กับคน คน มากขึ้นเออ เออ
สังเกตว่าเห็นว่ามีหนังพี่นุชชี่ด้วย
ก็เป็นก็กลายเป็นว่าเราเราก็เหมือนเราสตาร์ทจากพี่เต๋อแหละจริงๆแล้ว
เราก็ค่อยแบบเรียนรู้อย่างอื่นไป
ซึ่งแต่ละเรื่องแต่ละผู้กำกับ
เราก็ approach วิธีตัดไม่เหมือน

อยากรู้ในมุมพี่นุชชีว่า เมาใช่ คือคือ

คือพี่เต๋อเขาจะ conceptual มากพี่นุชชี่เขา จะเป็นแนวเหมือนคือเขา อืม
แล้วมุมมุมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม
มุมกล้องหรืออะไรบางอย่าง เพลง เหมือนเหมือนเหมือนเราเคยได้ยินว่าพี่นุชชี่ตอนทำมาริลาเขาสนใจการอัดเสียงแมลงแมลง
ใช่ใช่ เขาจะ craft แนว ใช่เวลาตัดก็จะแบบต้องวางเสียงให้เขา เช่นแบบว่าเสียงแต่ต แมลงแมลงหวี่แมลงวัน เออ
บูอาวเงี้ยเสียงผีเขาก็จะสนใจแบบเสียงผีเป็นยังไงเขาก็จะเขาทำเอง เขาเป็นเสียงเขาเองอะไรเงี้ย เป็นเสียงเขาเองในเรื่อง มันไม่มี เสียงกระซิบเนี่ยจะเป็นเสียงเขาเองเลย อ่ เป็นเสียงเขาเองเหรอ อันนี้ไม่เคย ดูเลยเนี่ย จริงเหรอ
ซึ่งเพราะเขาสนใจในการแบบเหมือนเชฟหนังอะ
ว่าแบบว่ามันน่าจะเป็นเหมือนมันทำรูปปั้นอะ สำหรับพี่โท ชี่นะ ผมผมรู้สึกอย่างนั้นว่าเขาเขาเหมือนทำรูปปั้นมันเป็นอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยเออซึ่งมันมันก็จะเป็นวิธีการอืม อ่า วิธีการ
อีกแบบมัน cut มันก็จะมีเขาชอบใช้คำว่า elegant พี่ดูชี่อะมัน elegant เออมันจริงๆเป็นอย่างนั้นจริง มันมันเป็นการเหมือนแบบ cut การ cut ที่มันต่อกันมันต้องมันมันต้องเหมือนต้อง Elegant มาก ดี ดี

เป็นแบบเหมือนมันน้อยอะ

อะไรเงี้ยเออไม่เคยจริงๆอะอยากทำจริงเราชอบหนังแบบนี้

ทำเองก็ไม่ได้ไม่มีตังค์ ไม่ใช้ตังค์คน
พอทำเล่าเรื่องแล้วก็กลายเป็นทำเล่าเรื่องหมดเลยเว้ยหลังจากนั้นนะสังเกตใช่ไหม อ่าใช่ใช่

แต่จริงเราเราอะมาหนังเราเองอะไม่ได้เล่าเรื่องขนาดนั้นนะ
คือเราชอบหนังเล่าเรื่องแต่เราชอบความกลางๆกึ่งๆอะไรเงี้ย เอออะไรอย่างเงี้ยนะ อืม
ชอบเล่า อารมณ์ความรู้สึก คือถ้าทำตามตัวเองนะ

ประมาณเรื่องไหนที่แบบที่พี่อาร์มรู้สึกแบบตัดแล้วแบบเฮ้ยอันนี้เป็นแนวที่เราแบบ

หมายถึงว่าช็อตวิธีการ ไงคือคือเราเราอยากไม่ไม่ได้ใกล้เคียงแบบนั้นแต่ว่าเราอยากทำแบบนี้ อืม
แต่มันไม่ค่อยมีให้เราตัดอะไร เงี้ยโอเคแต่แต่แต่สนใจว่าระหว่างที่ตัด เอ่อบูอาวมาริลาอะไรเงี้ยในระหว่างนั้นก็จะมีแบบ
หนังประเภทแบบแฟนเดย์อย่าง นี้เออหนังแบบ ฉลาดเกมโกง โฮมสเตย์อย่างเงี้ย เออใช่คือมันสลับกันไป มีทุกแนวเลยนะ ใช่ใช่ เพราะจริงๆฉลาดเกมโกงก็เป็นหนังที่เราอยากตัดเหมือนกัน

อะจริงๆแล้วอะมันเป็นการเล่าเรื่องด้วยภาพ
แต่ว่าเป็นการเล่าเรื่องนะแต่ว่ามันก็เออมันก็ตอนไหนถึงจุดนี้มันต้องใช้ คือ
เสียงอะไร เออ ใช่ เหมือนกับว่าไม่ได้มี dialogue เยอะ

มันเหมือนกับว่าเวลาที่เราแบบทำหนังหลาย ๆ แบบ

ความคิดหรือเทคทักษะ
ใช่ ใช่แต่จริงๆในหัวเราอะมันเป็นมันมี key ที่คล้ายๆกัน เราอย่างนี้

มันอาจจะเป็นว่าอันเราหาอะไรที่มันเป็นจุดที่พลังที่สุดของเรื่องนั้นมั้ง

มันก็มีของมันที่แบบว่าเออเราหาจุดของมันอะไรเงี้ย
ซึ่งจริงเราอาจจะชอบมั้งแบบว่าฉลาดเกมโกงก็คือการแบบหาว่ามันเราต้องใช้เพลงแบบไหน
เอออย่างมะนิลามันก็เป็นแบบตรงไหนเราต้อง cut อะเพราะมันยาวไง
ถูกป่ะ cut มันยาวตรง ไหนเราต้องแบบเอ๊ะเสียงป่ามันจะ cut แล้วอีกทางนึงมันจะเงียบอะไรเงี้ย เราชอบเลยแบบเนี้ย เราคิด จริงๆจากผมก็ใช้ นะแต่ว่า แบบตรงนี้เรา peak เช่นแบบมันจะมีมีจะมีซีนหนึ่งในในฉลาดเกมโกงที่ตัวละครชื่ออะไรว่า เออ อืมอืมอ่า อ่า อ่าอ่าอ่า อืม
งค์ปะ ใช่คือคือมันต้องมัน ต้องสอบมันไปสอบที่ออสเตรเลียแล้วมันต้องออกมาพักครึ่งแล้วออกมาดู ออกมาส่งคำตอบ ใช่ซึ่งมันมีจุดที่แบงก์อะมันคิดว่ามันจะแบบมึงกูไม่ส่งให้มึงง่ายๆอะเออมึงมึงต้องให้ จำไม่ได้แต่ว่าแต่ว่า อืม อ่าอ่าอ่า
เราก็คิดเราก็ดีไซน์แบบ เอ๊ะ มันก็ต้องแบบพี่บาสก็ถ่าย slow ถ่ายมาเผื่อเยอะ
Slow แล้วเราก็เหมือนเป็นเพลงไงเราก็พยายามแบบดีไซน์ว่ามันน่าจะเป็นแบบ
เสียงเหมือนเบสไปเรื่อยๆแล้วมันต่ำลงแล้วแบบเหมือนมันไปอยู่ในหัวมันอะไรเงี้ยเอออ่า
อยู่ในห้วงความคิดเราอะชอบ เออเราชอบดีไซน์อะไรแบบเนี้ย ซึ่งจริงมันบางเรื่องมันมันมันก็ใช้เหมือนกัน อืม
แต่ว่ามันเหมือนเป็นการเน้นป่ะมันเป็นการแบบพยายามจะเข้าว่ามันรู้สึกยังไง
ตัวละครรู้สึกไงเราต้อง ใช้อะไรอะไรเงี้ย เออใช่เพราะจริงๆ มะลิลามันก็เป็น state of อืม State of mind ของตัวละคร อืม
Mind ของของของเวียของตัวละคร เวียนะแบบว่ามันรู้สึกยังไง เช่น จริงๆบางทีมันเหมือนมันเล่าโดยการแบบมัน subtle มากเลยอะ อ่า
แบบ เสียงป่าที่ดังขึ้นแล้วตัดมาแล้วเงียบมันมันได้อะไรบางอย่าง อืม
จริงๆแล้วได้ ความ subtle ของตัวละคร อะ เออความรู้สึกบางอย่างอะไรเงี้ยหรืออย่างแบบแฟนเดย์อย่างเงี้ย อืมอืม อืม
มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งอะเราใช้อารมณ์นี้แล้วเพลงนี้แล้วอีกอันนึงเราเลือกจะเงียบ
หรือเราเลือกที่จะไม่มีเพลง เราเลือกที่ใช้เพลงแบบนี้มันมันแต่มันก็เป็นหนังคนละ อืม
คนละคนละแบบ ขนาด กัน เออคนละลักษณะอะไรเงี้ย คนละแบบ คนละแบบ คนละแบบก็ได้
แต่ว่ามันก็มันมีคีย์บางอย่างนะ เพราะว่าจริงๆตอนแรกคำถามหนึ่งที่คิดว่าจะถามคือว่า
เวลาตัดหนังอิสระกับ หนังแบบในสตูหนังหนัง ในระบบ สตูอย่างเงี้ยมัน ต่างกันยังไงแต่อืมเออเออ อืมความแตก
แต่พอฟังอย่างนี้มันคิดว่าเราถามแบบนี้อาจจะไม่ได้แล้วในทุกวันนี้เนอะ
เพราะว่า หนังแต่ละเรื่องมันก็มี แบบวิธีการมีเขาเรียกอะไรอะมีสไตล์มีชีวิต ของมัน อืม ใช่ ใช่คือ
คือเราไม่เคยคิดว่ามันเป็นหนังแบบ อิสระหรืออะไร
เราก็แค่คิดว่ามันเป็นอันนี้มันเล่าเรื่องหน่อย แค่นั้นแหละ อันนี้ นี่เรื่องหนึ่งนี่เรื่องหนึ่ง

ใช่มันมันก็แบบเอ๊ะมันสารคดีหรือมันเล่าเรื่องมันก็เป็นเส้นแบ่งของมันอะไรเงี้ย

เหมือนพูดเรื่องโมเมนต์ที่เกี่ยวกับความตายต่อต่อกัน
ความ ใช่ใช่ซึ่งซึ่งถ้าคำถามนั้นมันก็เหมือนว่าจริงจริงๆอาจจะไม่ได้คิดว่ามันเป็นหนังแบบไหนเลยอะตอนทำอะ

ใช่จะเล่าอะไรแล้วเราทำยังไงให้มัน work แค่นี้แหละ จริงๆแล้วมันเป็นแค่นั้นแหละเออ
นี่คือหลักของการตัดต่อแบบแบบเราหรือเปล่า?
เออใช่แบบว่าบางทีมันการเวิร์คของเรื่องนี้มันอาจจะมะลิลาอาจจะวิธีนั้นใช้กาแฟเดย์ไม่ได้อย่างนี้นึกออกป่ะ

วิธีการแฟนเดย์จริงๆแต่มันก็เป็นมีแบบวิธีการของ เช่นเรารู้วิธีการของหนังบางเรื่องอาจจะมาใช้

ใช่แต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ต้องคิดของมันมันอาจจะต้องเป็นการคิดของมันอะว่าเรื่องนี้มันเหมาะกับอะไร
เราว่าจริงๆ ตัดหนังสำหรับเราเท่าเท่าที่ฟังนะเรารู้สึกว่าเวลาตัดหนังมันเหมือนกับว่าเราทำความรู้จักคน อืม อืม

สึกว่าบางทีมันแค่แบบมันแค่ทำอะไรนิดเดียวเองอะ

สถานเนี่ยคือตัดให้มันเริ่มสั้นแล้วมันรู้สึกมันไม่เออไม่ได้แล้วว่ะ เออไม่ได้ มันไม่รู้สึกแล้วอะ เออ ฮะ เออเพราะว่าคน คนถามว่าทำไมหนังยาวถึงสามชั่วโมง

ชั่วโมงตอนแรก แปลว่าฟุตทั้งหมด เท่ไหร่ ใช่เรื่องเขาตัดแล้ว ใช่แต่ว่า วิธีการที่เราตัดเราไม่ได้แบบ มันไม่ได้เป็นการ trim มันเป็นเรื่องแบบเอาออก
เอาไม่ต้องพูดประเด็นนี้ เหมือนเอาแต่ว่ารักษา phase pacing ของหนังไว้อะไร
รู้สึกว่า pacing หนังอะถูกแล้ว แต่ว่าแค่เรื่องมันเยอะ เออ อืม
เช่นแบบถ้าใครดูมันจะมีแบบตอนปิตอนกลางเรื่องมันจะมีเรื่องการจ่ายเงิน
การจ่ายเงินค่าเสื้อจริงมันเล่าเยอะกว่านั้นมากแบบ ต้องมีเอาเงินหยิบเงินไปจ่ายอืม
เอาเงินออกมา ซึ่งมันไม่ต้องเล่าก็ได้ แล้วก็เอาก้อนนี้ออกทั้งก้อนอะไร
หรือแบบตอนปีหนึ่งที่ถ้าใครดูนะมันจะจริงๆมันมีเรื่องประกวดดาวด้วย
คือมีจริงๆเลย แบบมีการโหวตในห้อง แล้วก็มีการแบบ มีการแบบคุยกันเรื่องนี้หลายๆในหลายๆซีนอะไรเงี้ย อ๋อ เหรอเห รอเหรอ เหรอดาวเดือนเหรออืม
ซึ่งอันนั้นถ่ายไปแล้ว อ่ามีอยู่แล้วแต่ว่าไม่อ่า มันมีอยู่แล้วเพราะมันมีอยู่ในซีนเลย คือในคือในซีนหนึ่งอะมันมีอันนั้นอยู่
แล้วเราก็ใช้วิธีเอาอันนี้ออก แทนที่เราจะไป trim มันนึกออกปะแล้วอยู่หมดอะไร
แบบเอาเรื่องนี้อยู่เช่นแบบบ้าน ถ้าใครดูแล้วบ้านสุเมธก็จะมีเรื่องอีก
อะไรเงี้ยเช่นแบบ ไม่มีใครไม่เคยพูดให้ใครฟังนะว่ามันมีเรื่องแบบ อืม
คือถ้าใครดูนะมันจะเป็นเรื่องว่าเขาอยากเขาอยากมีเขาอยากแม่อยากให้ไปเอารถให้อะไรเงี้ย
อ่า มี มี แม่บ้านคือจริงๆรถ แม่ พ่อแม่อยาก ใช้รถเนี้ยไปทำรถดาว อืมอืม

ตอนนี้ว่าเคย test แล้วมันเหมือนมันอาจจะไม่ต้องมีก็ได้มั้งอะไรคิดอยู่ว่ามัน แล้วมันก็มันอาจจะไม่จำเป็นอะไรอ๋ อ
คือพูดง่ายว่าในโบเกนจริงแล้วมันมีสตอรี่อีกเยอะ
ใช่แต่เราใช้วิธีเอา story ออกแต่ phrasing เดิม เพราะว่าเรารู้สึกว่า phrasing มันถูกแล้ว อืม อืม
แต่หนังบางเรื่องก็จะรู้สึกว่า phasing ไม่ถูก คืออย่างแฟนเดย์เป็นหนัง phasing
ราะเราสังเกตว่าบัวเกตอย่างเงี้ยคนจะชอบบอกว่า
มันจะยิ่งดีขึ้น ถ้าเรารู้สึกเร็วขึ้นเท่าไหร่อะไรเงี้ย มันคนละแบบกัน อ่า
อะไรเงี้ย เราเรานึกถึงคำพูดคนเวลาแบบไปดูหนังอาร์ตหรือหนังอิสระหนังศิลปะของบ้านเราอย่างเงี้ย
แล้วก็แบบหนังอะไรวะทำไมมันชอบแบบยืดตัดเวที
แบบว่าแบบ ช็อตนี้ตั้งอยู่แบบนานๆเป็นช็อตแบบยาวสิบนาทีห้านาที อ่า
ซึ่งทั้งหมดนั้นมันเกิดจากไอเดียของคนแบบเล่าเรื่องมาแล้ว
ถูกไหมว่าแบบทำไมมันถึงต้องยาวห้านาทีทำไมมันต้องยาวแค่นี้แค่นั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ซึ่งแต่จริงบัวเกมมันก็ไม่ได้เป็นหนังที่ยืดยืดเยื้อแบบว่า
ใช่ป่ะมันไม่ได้มันไม่ได้แบบว่าใช้ช็อตหนึ่งสิบนาที มันก็เป็นหนังเล่า เรื่องแหละ ใช่ใช่ใช่อืม
จิมบูกีคือเป็นหนังเล่าเรื่องนะ เป็นคนจะเข้าใจ เป็นหนังเล่าเรื่องนะ เออ ใช่สิ แต่แค่ฟุตมันเรื่อง
ใช่แต่แค่เรื่อง แต่แค่เรื่องมัน ถามีตัวตนอีกแบบนึงอะ เออในการเล่าเรื่องเลยซึ่ง ซึ่งซึ่งเขาจริงใจกับเรื่องมากเดี๋ยวปั๊บ เยอะมาก เออ อืม อืม
มันเลยต้องรักษาแบบเพราะไม่งั้นไม่งั้นตอนท้ายมันจะไม่รู้สึกแบบที่อยากได้อะไรเงี้ยเออมันเป็น วิธีคนละแบบอะแต่อย่างแบบถ้าอย่างอืม
อย่างพี่เต๋อก็จะเป็นอีกแบบนึงอะไรเงี้ย มันมันคืออืม
ถ้าพูดว่ามันต่างกันยังไงจริงๆมันแค่มันคือการหาว่าเรื่องนั้นมันมันมีดีอะไรอะเออมัน
ให้มันมี character นั้นอยู่
ใช่สำหรับเราสำคัญ character ของหนังเรื่องนั้น นะสำคัญอะไรเงี้ยอืม

Pacing หรือว่าจังหวะเล่ามันยืดยืดอืดอืดช้าๆ

คนดูหลายคนที่ความไม่มีความอดทนหรือไม่อยากจะโฟกัส

อย่างเราอะบัวเกนอะไม่ใช่ไม่ใช่หนังที่ phasing ช้านะ
ที่ต้อง เล่า อะอืมที่มันต้อง เล่า อ่า อ่า อ่าใช่จริงๆหนังคือถ้า ไปดูมันก็จะเป็นหนังรับหน้าธรรมดาแหละ

มันเป็นเรื่องมันเป็นหนังปกติแหละแต่แค่มัน

เราบอกไม่ถูกอะเพราะว่าเราทำ Blue Again แล้วรู้ว่าเออเราก็เริ่มเราก็เริ่มแบบมันไม่มีหรอก
อินดี้ อินดี้กับ mass อะ เออ เพราะว่าบางทีแบบ เพราะว่าเราเราอะถ้าเราพูดถึงแบบ อินดี้ จ๋า art จ๋าอะไรอย่าง งี้ใช่ไหม
ก็ข้ามเรื่องไปเลยเราเรารู้สึกว่าอยากได้หนัง
เราอยากเห็นหนังแบบที่มันเป็นหนังอิสระ แต่ว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบ
เหมือนว่ามันเป็นหนังเล่าเรื่องอะ แต่ว่าเป็นเหมือนเหมือนเราดู Whiplash อะ อืม
เหมือนกับว่ามันไม่ต้องไปมันเป็นอะไรก็ได้ มันจะใช้วิธีการยังไงก็ได้ในในหนังเรื่องหนึ่งถูกไหม
ใช่ใช่มันไม่มันไม่จำเป็นต้องเป็นหนังนิ่งๆอะ แล้วแต่มันจะเป็นหนังอินดี้ ประมาณว่าแบบเออ
นึกออกปะแต่หนังอินดี้มันสามารถเป็นเป็นแบบอ๋อมันเป็นหนังแบบ Whiplash ได้มันเป็นหนังแบบ Marriage Story ได้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะมันเป็น

เงี้ย ผมว่ามันควรจะติด trap กับคำว่าพอเป็นหนังแบบอิสระ ช้า ต้องเท่ ไม่มีdialogue แล้วมันต้องช้า ใช่ ใช่เพราะอย่างทำ
อย่างทำตอนทำบัวเกณฑ์คาถามันตอนแรกก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นแหละ
แต่ว่าพอทำไปแล้วมันมันมันไม่ได้ว่ะมันทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่หนังแบบนั้น
จริงๆก็ต้องวางเพลงเราต้องพอตัวละครรู้สึกเราก็ต้องทำอะไรเงี้ย
แบบปกติเลย แต่แค่แต่แค่ว่ามันมันแปลกตรงที่มัน detail มันอาจจะเยอะกว่า หนังปกตินิดนึงอะไรอย่างเงี้ย อืม อื

เออแล้วถ้าเราทำอะอาจจะหนังตัวเองอาจจะใกล้เคียงสุดมั้ง
แต่เราไม่ค่อยอยากพูดว่ามันเป็นหนังประเภทไหนประเภทไหน
มันก็ไม่ใช่ชอบหมายถึงว่ามันก็ต้องการอะไรแบบนั้นเนี่ย
มันต้องการความช้าอะไรบางอย่างเพื่อให้รู้สึก อะไรบางอย่างอืม

แต่อย่างบางเรื่องมันไม่ต้องการไงมันแบบมันต้องการความเร็ว

มันเป็นเรื่องมนุษย์ถูกปะ มันก็เลยเป็นอีกแบบเนี่ย อืม
ถ้าอย่างแบบหนังบางเรื่องมันต้องการการอมพระนำนะ แล้วผมว่า เออมันแล้วแต่มันแล้วแต่ไง
เพื่อคนดูอยากรู้ว่ามันคืออะไรและต่อสุดท้ายมันถูกเติบว่ามันเป็นอย่างงี้
ที่คนที่ดูจะเข้าใจว่าทำไมอะไรเงี้ยมันต้องทำแบบนั้นเลย
เราก็รู้สึกว่าถ้าถ้าคำถามเดิมคือมันมันไม่มีหรอก เออ ไม่มีหรอก ใช่มันไม่มี หรอก
หนังแม้ทุกวันนี้ก็มีหลายแบบ ใช่ ใช่ใช่มันมันมันมันไม่มีกรอบอะจริงๆแล้วอะไรเงี้ย ใช่
อะทีนี้จากงานทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยตอนนี้มีฉายาห้อยก็คืออาร์มสี่สุพรรณหงส์ไง อ่า
เราอยากรู้ว่าจังหวะที่ได้รางวัลสุพรรณหงษ์รู้สึกยังไง
เรื่องแรกคือที่ได้ก็คือ แมรี่นะ แมรี่ของของเต๋ แมรี่ อืม

ชิงแต่ชิงเยอะมั้งแต่ ก็ชิง ใช่ใช่ใช่ใช่ชิงเยอะชิงเยอะ
ได้รางวัลเองก็ลืม เอง ได้เยอะ เออได้เยอะ อะแต่ว่าเรื่องแรกคือแมรี่ คือ คืออะเออลืม มันนานแล้ว เยอะ
คือเคยไปด้วยเคยไปถ่ายรูปให้พี่คนไหนไม่รู้จำไม่ ได้แล้วก็ถามว่าอยากได้จริงๆอยาก อ่าอ่า
ได้นะ ไม่รู้ แต่นาที เออ

เออรู้สึกว่าเออมันก็

มันเหมือนว่าเวลาได้แล้วมันจะ เหมือนว่าอืม

ไม่ใช่ว่าไม่ได้มันจะไม่ดีนะ มันพูดยากอะมันเหมือนว่าเออ

มันเป็นกำลังใจใช่ ใช่ใช่เพราะว่าจริงหนังที่ nominate ก็ดีเหมือนกัน ใช้คำว่ากำลังใจดีกว่า

มัน ไม่จะทำอย่างนี้ก็ได้นี่หว่า
อืมอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าโอเคมาอยู่ถูกทางอะไรเงี้ย

จะเริ่มชินแล้ว เริ่มชิน เริ่มเยอะแล้ว

วนๆกันอยู่ มันน้อย เฮ้ยจริงๆมันน้อย จริงๆมันน้อยมันน้อยคือ

ดนตรีประกอบไงมันก็จะมีชื่อ น้อยมันก็

มีคนมาตัด แล้วมันก็เริ่มมีซีรีส์เริ่มมีหนังรุ่นใหม่
ที่แบบเอ้ยเราไม่เคย เห็นคนตัดคนนี้อะไรเงี้ย อืม

อุตสาหกรรมมันไม่ค่อยเป็นแบบอุตสาหกรรมอะไร ใช่ใช่ เออ อืมคือคือ คือ คือซีรีส์ก็อย่างหนึ่งแต่เราว่าหนังอะคนตัดก็น้อยเหมือนกันคน อ่าเข้าใจได้
จะมาตัดหนังแบบเป็นเรื่องเป็นราวอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวกูว่าเดี๋ยวได้ตัวที่ห้า มันวนวนเวียนกันอยู่อะ ใช่ ไม่รู้

สำหรับคำถามแรกของวันนี้ก็คือ

แปลงร่างเป็นเต๋อ เออเพราะว่าเราพูดเรื่อง เต๋อมาเยอะใช่ เพราะว่าเรา

เอาเอาคนถ้าเป็นคนที่เรารู้สึกว่า

สคริปต์มีหน้าหนึ่งเขาจะถ่ายมาชั่วโมง

เหมือนว่าเขา เขาเป็น คนที่หาเหมือน ทดลองป่ะครับหรือว่าหาไป

เหมือนว่ามันเขาเขาเปิด มันไม่ได้ เปิด อืม

รู้สึกว่าเขาไม่ ค่อยเชื่อว่าอันนี้คือดีที่สุดแล้ว เออ

เช่นแบบบทมีหน้าหนึ่งเขาก็จะแบบไม่ถ่ายเหมือน เอ็ม วี อะ
จากที่มันเป็นหน้าประทับเดียวแม่งก็จะเป็นครึ่งชั่วโมง
ซึ่งเป็นวิธีการทำงานที่รู้สึกว่า เราว่า

มีวิธี การทำงาน ที่ไม่ค่อยมีในคนไทย ใช่ไหมอืม

เพราะว่าถ้าเราจะมีเงินน้อยเราต้องถ่ายเป๊ะไง ใช่ คนไทยต้องรีบรีบถ่ายรีบ
แต่ วัน ฝนแล้วมัน วันฝนแล้วมันถ่ายทั้งห้าสิบกว่าวันอะ รีบ ถ่ายรีบไป
มันได้อะไรใหม่ๆ เช่นแบบตัวละครเล่นอีกแบบหนึ่งไปเลยอะไรเงี้ย

แล้วจริงเราชอบมากเลยอะตอนดูอะ ซึ่งมันจะช้ากว่านี้นะมันจะไม่ตัดสลับกว่านี้มันจะช้ากว่านี้แต่ว่าเออมัน อืม
มันเห็นอะไรบางอย่างแบบในการแสดง เช่น แบบ ว่าเขาปล่อยให้เล่นหรือว่าแบบอืมอืม
มันเป็นซีนที่ในบทมันไม่ได้เป็นอย่างนี้ แต่ว่าเอ้ยมันมันตัดอย่างนี้ได้ด้วย เพราะว่าเขาถ่ายมาอีกแบบ
นึงอะไรเงี้ย เออรู้สึกว่าเออมันมันสนุกในแง่ว่ามันเหมือนมีของเล่นให้เล่นมั้งเออคือหนังมันจะเป็นยังไงก็ได้เลย อ๋อ
มันใหญ่มันใหญ่แบบว่า เขาสามารถลองได้แบบ เออ

อะไรเงี้ย เออนึกออกปะ เออ ใช่เขาถ่ายเขาปั้นได้อะ อืม เอาเรื่องละ ถ่ายโฆษณาหรือเปล่า ปั้นได้
ว่าเออลองอย่างนี้ลองพูดอย่างนี้ ลองคุยเรื่องนี้ซิอะไรเงี้ย
แต่ตัดมาแบบเกือบสองชั่วโมงอะ ตัดแบบ rough cut อะ อ่า

มันกลายเป็นเหมือนตัดสารคดีเลยอะ จริงๆมันเหมือนบอกจริงจริง เหมือนเหมือนได้หนังอีกเรื่อง

เหมือนทุกอย่างเป็นไปได้แต่ก็มันดีอย่างไม่ดีอย่างนะ
แต่อย่างแบบถ้าสคริปต์มันก็จะรู้ว่าอ๋อมันมัน ปลอดภัยว่าอืม

เพราะว่าเออมันไม่ใช่เรื่องเงินด้วยแหละผมว่ามันเป็นเรื่องการต้อง มันเป็นบางทีมันเป็นการต้อง leave สไตล์
สิ่งที่คิดมา เออด้วยอะ อ่า
จริงๆอยากแชร์เพราะว่าเคยไป cast งาน กับพี่บาสเหมือนกันแล้ว เออ
แล้วผมไป cast เสร็จแล้วเขาก็ให้บทมาแล้วผมเป็นคนโรโยตี้เพราะผมเคยเขียนบทเหมือนกัน
แล้วผมจะเรียลิตี้กับบทเพราะว่าคนเขียนบทตั้งใจเขียนมาแต่ปรากฏ พี่อาร์ตบอกเคนมึงทิ้งหมด เลย ที่อ่าน อ่า ไม่ จำเป็น
ใช่เล่นใหม่เอาใหม่หมดเลย
ใช่ใช่ ใช่ ใช่เวลาตัดเขาจะอย่างเงี้ยบอกว่า อามึงลองเอาใหม่เลยอะไร แบบเชี่ยยังไง วะ ชิบขอแก่น ได้ ครับ เออ ใช่ แล้ว
ใช่เพราะว่าในวัน เผารถมันมีแบบนั้นเลยแบบว่า ซีนที่แบบดีมากๆในหนังเนี่ยเกิดจากการแบบ เออ อืม
คือเราไม่รู้อะแต่แบบเขาอาจจะแบบไอ้สื่อมึงมึงลืมบทไปหมดเลย แล้วมึง คิดถึงความรู้สึกอะไรก็จะเป็นแนว อ่า
ขึ้น มา ซึ่งเนี่ย มันก็ต้องมันใช้ skill อีกแบบนะซึ่ง ซึ่งอย่างนั้นก็ต้องกำกับให้มันมี key อีกอย่าง หนึ่งอะไรเงี้ยมันจะยากอีกแบบ ใช่ใช่อืมอืม

ใช่ ซึ่งซึ่งเรารู้สึกว่าเราก็ชอบแต่ว่ามันหาหาคนทำอย่างยากมาก ในไทยอะยากอืม
ใช่ใช่ ระหว่างผู้กำกับ โปรดิวเซอร์ อะไรเงี้ยใช่ ใช่ใช่
ว่าแบบปุ้ยไม่เข้าใจมึงมึงทำเหี้ยอะไร นึกออกปะ อืม

แล้วเราจะรวดมา

พี่เต๋อเงี้ยจะเร็ว จะ แบบว่าจะเร็วแบบว่า อืม อืม

แต่จริงๆแกทำงานเร็วนะ เออ แกแบบว่ามันน่ะมัน เออมีเป๊ะๆแบบว่า อื ม เป็นเป็นคนมีแบบ

เทะอะไรเงี้ยแบบว่า เออแกแบบ ว่ามาบ่ายสองแกบีบแล้วแกก็หายไปนวด สามชั่วโมงอะไรเงี้ย มันจะ take time เออ
เราก็ทำไปดิทำไปมัวว่ากูทำไงวะ เออเอออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
คือ คือมันเป็น เออจริงเหมือนหว่องกาไวอะมากเลยอะอืม
คือถ้าปล่อยพี่บาสไปอีกมันก็ได้อีกอะ นึกออกปะ อ๋อ

เช่นเราแบบเราตัดบางทีมันมีการบังเอิญในการตัดนะ
เช่นแบบว่าเราทำแล้วมันบังเอิญดี มีนะ

แล้วเราเราจะมาคิดว่ามันทำไมวะ

คือมันอยากรู้ว่ามันทำไมอะเคมีอะไรทำให้มันดีอะไรเงี้ย

ห้าทีกูดูสิบรอบมันก็จะชั่วโมงอะนะ

คือเราอะชอบคิดกว่าทำจริงแล้วอะ

พี่เต๋ออะอย่างถาก็เป็นถาจะชอบทำเลย

อย่างเงี้ยเราแบบ เออแต่เราเราจะเป็นคน เราจะ เป็นคนแบบชอบคิดขอคิด ขอตก ตะกอน
ขอใช้เวลา นิดนึง อยู่กับมัน เออเราจะขอแบบ เออเดี๋ยวไปทำกินข้าวก่อนอะไร
แต่ว่าแบบมันก็ไม่ดีหรอกเอาจริงมันก็จะทำไม่ทันไง
คือเราจะมีเราจะมีปัญหากับพูดตรงคือเรามีปัญหากับ deadline อืม
แต่อย่างพี่บาสอะเขาก็จะรู้ว่า เขา เออเออ
คือโค้ชโปรดิวเซอร์ก็จะรู้ว่าพี่บาสเป็นคนอย่างนี้

เอาเคียก็จะก็จะชิบหาย ไปนะครับ เอออืมอืม

ไอ้ เหี้ยแบบ เออ ใช่ ไม่ไม่ ว่าเป็นคน ใจเย็น ชิ ลๆ

ใช่แต่ว่าแบบ กับ กับคนบางคนเหมือนเหมือนเขาต้องการเห็นก่อนอะหาสิ่งที่ ดีที่สุด

ก็เลยขอบอก ผู้กำกับทุกทุกคนที่จะมาจ้างอาร์มว่า เออ
อาจอาจจะต้องให้อาร์มคิดหน่อยนึง

จริงๆก็ทำ Blue Again ทำ Born for Alone แล้วเริ่มเข้าใจมาก
มันมันอาจจะเริ่มอายุเริ่มสามสิบแล้วมันเริ่มเข้าใจมากขึ้นมั้ง

มันก็กลายเป็นว่าเราต้องพยายาม leave อะไรบางอย่างของตัวเองลงนิดนึงเหมือนมา leave

เพราะทำอย่างมึง นี่ไงใช่ แล้วว่าแกไปโต ขึ้นก็ ชอบอะ

แบบอะตัดให้มันเสร็จไปก่อนอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอย่างนั้นอย่าง
ร็จแล้วมันก็ยังมีไง เอออะไรเงี้ยต้องทำไปก่อนอะไรเงี้ย เพราะเข้าใจตัวเอง อืม ครับ
อันนี้คือบอกผู้กำกับที่ฟังอยู่เนาะ แก้ตัวนิดนึง ใช่แต่จริงเพิ่งเข้าใจว่าเป็น โอเค

จริงๆตอนทำหนัง คือไม่เคยเข้าใจตัวเองตอนทำหนังแบบทำเองอะไป
ถ่ายแล้วก็ เออคือจริงๆอะ คือคือถ้าคนถ่ายมาทำจะรู้สึกว่ามึงถ่ายอะไรนักหนา คือเราก็ถ่ายไปเรื่อยๆ แต่อย่าง W อย่างเงี้ย อืม

แล้วก็แบบ เอ้ยเราอยากเห็นพ่อเดินขึ้นบันไดแล้วก็ถ่าย

เข้าใจแล้วว่าทำไมอยู่กับเขาเข้าใจแล้วทำไมอยู่กับพี่บาสไดแล้วก็แบบ แล้วก็ แบบว่า
แล้วก็แบบว่าแล้วแบบว่าพอถ่ายปุ๊บตอนนั้นต้องเขานอนต้องปิดไฟ

อะไรเงี้ยมันก็ไปเรื่อยๆเว้ยเราจะเป็นคนอย่างนี้
เราเราเพิ่งเข้าใจว่า แล้วเราก็แบบ

ไม่แต่มึงควร จะเข้าใจได้ตั้งนานแล้วไง เออ เรา

ใช่ก็คือ ซึ่งมันเกี่ยวข้อสามพอดี

ว่าแบบเราอยากรู้อ่านในฐานะที่แบบ
นอกจากตัดต่อแล้วว่าอาร์มยังเคยกำกับหนัง ใช่
อยากรู้ว่าการกำกับกับการตัดต่อมันเชื่อมโยงเกี่ยวพัน
หรือว่ามันแตกต่างยากง่าย กันยังไง คือคือเราเคยทำอีกอันหนึ่งด้วย ถ้าหลังจากมันมีมันมีซีรีส์เรื่องโลกโซเชียล เรา ตอนหนึ่งแต่มันคนละแบบกันเลย W มันเหมือนเราทำ อ่าอ่า ก็ไปทำด้วยถูกไหม
ก็เราว่ามันช่วยในแง่ว่าเราเข้าใจว่าหนังต้องเล่าอะไรนะ

ไม่ใช่ถ้า W อะมันจะมี มันจะมีมันจะมีซีนไคลแม็กซ์คือเราเขียนในบทอย่างหนึ่ง W

เออคือเราไปถ่ายแล้วมันด้วยเงินน้อยด้วยแหละทำเองให้มันเด็กอ่ะ
แล้วก็ทำไม่ได้แล้วก็เราแต่เรารู้ในหัวว่ามันคือต้องทำยังไงอะไรเงี้ย
นักศึกษา ที่ ที่ไม่รู้ว่า อืม อืม

จะซิ่วก็ไม่รู้จะดีไหมอะไรเงี้ย เออแล้วก็ moment นั้นมันเป็น moment ที่เหมือนมันอืม กลับ ไม่ได้ไปไม่
ที่ที่สรุปสรุปสิ่งเนี้ย แต่ไม่มี dialogue มีแต่ภาพในบทอะ อืม อ่า
เราพอจะเข้าใจว่าเช่นแบบเราถ่ายแบบว่าเอออยากที่ซีนคอนเสิร์ต
แล้วให้ ตัวละครไปอยู่ในคอนเสิร์ตก็วังท่าพระอะไรเงี้ยอืม
ก็ถ่ายง่ายๆ แล้วก็ถ่ายแล้วก็เราคิดว่าเออทำยังไงมันถึงจะรู้สึก
แล้วก็แบบอะมึงไปอ้วกดิ แล้วก็ไปวิ่ง
เหมือนว่าเราคิดได้อ๋อวิ่งเนี่ยมันให้ feeling นี้แล้วก็ตัดมาเป็น
มีแบบนั่งเหนื่อยแบบเหมือนจำขา
ออเราจะ เข้าใจ เอง มันเหมือน มันมาในกองมันเห็นไปเองอะอ่า อ่าอ่า อืม อืม
แล้วถ้าเราไม่ถ่ายเราก็จะเสียดาย เออแต่มัน อืม

เราก็เราก็เลยถ่ายตามนั้น เออคือคือก็ทำอีกแบบหนึ่ง อืม อืม
เราก็ลองดูว่ามันทำได้ไหมคือเราก็อันนี้อันนี้คือ block shot
แต่เราบล็อกทุกช็อตเลยเว้ย เราบล็อกทุกช็อตที่แม่งมีในหนังอะ อืม
เพราะว่าเราอยากรู้ว่ามันจะมันจะตัดแล้วมัน work ไหม
เพราะว่าไม่งั้นเราก็จะกลายเป็นแบบเป็นกล่องก็ต้องหา
ซึ่งขนาดกูบล็อกแม่งยัง ขนาดกูบล็อกแม่งยังแหกเลยใช่มัน จะแหกมันจะแหกคิวมันจะเสียเบรกแตกแน่นอน
เพราะว่ามันหมมันยากมากเลยเพราะว่าแบบ และบทเราห้าสิบห้าซีนอะ
เยอะเพราะว่าเราตัดมาดับนี่มันหนังยาวแล้วมึงเจ็ดสิบนาที
นึกออกปะ กูเป็นคนอย่างนี้แหละจริงแล้ว
แต่ว่าเราบล็อกเพราะว่ารู้สึกว่าเราอยากไปถึงกองแล้วเราอยากกำ

คือพูดตรงๆ คือเราทำไม่เป็นเอาจริงๆ

คือเวลาระหว่างสิ่งที่ต้องเป็นกับสิ่งที่เป็นตัวตัวเราที่เราอยากทำ

ไปเพราะเรารู้ว่าต้องเล่าอะไร

เช่นแบบมีซีนหนึ่งถ่ายแบบ เรารู้สึกว่ามันต้องมีสี่ช็อต

ดาวอะ เออแต่ว่า เราพอพอไปไปมากๆเราก็ได้แบบ เออ ชอบ
ได้เล่นการแสดงขึ้น เพราะว่าแบบอ๋อไม่เคย อืม

พี่อุ๋มลองเล่นอย่างนี้พี่อุ๋มกับนาน่าเล่น อ่าอ่า

แล้วก็แบบเออได้ไปลองเวิร์กช็อปได้แบบ
พี่อุ๋มเฮ้ยตรงนี้แบบนาน่าลองอย่างนี้ไหม

ไม่เคย ไม่ เคยทำมา ก่อน เปิดเปิด โลก
เออเปิดโลกเพราะ ว่าช็อตมันคิดไปแล้วไงก็เปิดโลก
ในกองไม่ได้คิดเรื่องช็อตเลย เพราะว่ามันถ่ายตาม นั้นอยู่แล้ว อืม

อ่า พี่บาสใช้วิธีคล้ายๆเราเลยคือ

แกถ่ายมาแบบ พี่ตัดยังไงวะ

คุยแบบว่าพี่บาสเริ่มใหม่เลยพี่บาสคิดเลยออกบอกเลย ผมคิดอะไรบอกผมใส่เลย

จริงๆผมผมว่าในใจพี่บาสก็รู้ว่าจะใช้อะไร
แต่ว่าเขาอยาก explore ไงว่ามันดีกว่านี้ไหมอะไรเงี้ย เออ อืม

ชอบงานลำดับภาพของเรื่องไหนที่สุด
อื้อฮือ ยากนะ

คิดได้ แต่หนังชอบ ที่สุดถ้าหนัง ชอบที่สุด เอาแบบ เอา แบบที่คิดคิด เร็วๆคิดเร็ว

คือหนังที่ ชอบหนังที่ ชอบเราแม่งกลายเป็นหนังที่ตัดไม่เยอะเว้ยก็ได้ก็ได้

รอง คือเราชอบ โรม่ามากเลยอะ ซึ่งแม่งแม่งแม่งตัดน้อยมาก เออ เพราะเรา เราดูในโรงใช่เราดูในโรงก็เราร้องไห้เลยอะ อัลฟอนโซกัวรอง โรม่า ล่อไปเลย long take มันจะมันจะชอบ long take
ไม่รู้มันอะไรเหมือนกันมันพลังมากเลยอะ จริง อืมอืม
พอจบช็อตแล้วเขาเลือก moment ถูกอะ

เช่นตอนที่เราเคยมีคนจะให้เราเลือกหนังไปฉาย

เราเกือบเรื่องหนัง long take แล้วใช่ปะไอ้เหี้ย
แล้วก็แบบอย่าเลยเดี๋ยวแม่งจะแบบ โดน ด่า เออโดน ด่า โอเค เออ ระวังตัด ต่อ

เราเราไม่ค่อยได้ดูหรอกว่ามันตัดยังไง
จริงๆอะ เออเราไม่ค่อย กลาย กลายเป็นเหมือนดูเป็นภาพรวมองค์ประกอบซะมากกว่าแบบก็คือเหมือน

แต่ว่าถ้าถ้าแบบชอบมันก็จะมีเรื่องที่ตัดแล้ว

ก็ยาวไปเลย เก้าชั่วโมง ใช่เราชอบเราชอบ

ซึ่งแม่งเป็นงานหนังที่ไม่ได้โชว์ลำดับภาพแล้วจริง

จากนิสัยส่วนตัวกับหนังที่ชอบอย่างเงี้ยเนาะ ใช่ อืม
ดูจารยาก็ สาม Happy Hour เราชอบมากเราดูแบบสามสี่รอบอะ
กลายเป็นว่าเออเราไม่ได้เราแรงบันดาลใจจาก feeling ของหนังมั้ง

มีใช่ใช่ ใช่แล้วเป็นหนัง long take ทั้งสิ้นนะครับ หมดเลย ใช่ ใช่

เหมือนว่าเราจริงๆจริงๆอะแอบชอบความ real time
เออแต่ว่าแบบเราทำงานมันก็แยกได้แหละอะไรเงี้ย
พอฟังอย่างเงี้ยแล้วอะทำให้นึกได้ว่ามันมีจะมีคนที่ชอบคิดว่า
การหนังที่ตัดต่อดีคือหนังที่ตัดเยอะๆ
เออใช่จริงๆเราเราเราเรา เราไม่ได้ อ่า

ถ้ามันไม่มีเรื่องอื่นนะมันต้องใช้ตัดต่ออยู่แล้วอะ

ซึ่งหลองแฮงเรื่องแม่งก็คือตัดต่อนะ ใช่
เพราะว่า ใช่เพราะว่า เพราะสุดท้ายมันก็ต้องไปไปตัด ใช่ไหมครับ มันคือ

ก็ต้องรู้ว่าแม่งหยุดตรงไหน

แต่ว่ามันก็มันก็เป็นอาจจะเป็นการตัดต่อหนึ่งเพราะมันต้องอยู่

ต้องเข้าเรื่องอะไร มึงจะเดินไปหยิบน้ำตอนไหนอะไรเงี้ย

ตอนเราดูเราเราดูอะ เราไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ใช่เราดูละครเวทีแบบ เออ มุมนี้น่าสนใจ

มันคือการลำดับเรื่องลำดับอารมณ์ไง ใช่ใช่
ใช่รู้สึกอย่างนั้นอะไรเงี้ยแบบ จริงๆจริงๆมันเหมือนกับว่ามันเหมือนกับที่เราคุยกันมาตลอด
ก็คือมันอยู่มันอยู่ที่ว่าหนังเรื่องนั้นน่ะ

คือหลังๆเราเลยรู้สึกว่าเรากลายเป็นคนแบบ

อยากโชว์ว่าแบบว่า เออ ใช่หลังๆเราไม่เป็นแล้วนะหลังๆรู้สึกว่าแบบ เออหลัง เฮ้ยตัดอย่างนี้เว้ย เออ แบบสไตล์การตัด
อะแรกๆยังเป็น คืออย่างตอนทำชอยยังเป็นคือมันเลยสนุกไงมันเหมือนเด็กเล่นของเล่นอะ อืม

แต่เพราะว่าเข้าใจมากขึ้นมั้งอะไรเงี้ย

คือพี่อาร์มอยากฝากถึงคนรุ่นใหม่ที่อยากเป็นนักตัดต่อมืออาชีพ
หรือแบบ คนที่กำลังจะเข้ามาสู่วงการนี้ใดๆก็แล้วแต่อะไรเงี้ย

อย่างนี้ง่าย ๆ คือ รอดไหมถ้าเกิดมาทำอาชีพนี้ อืม

หรือถ้าเกิดมาแล้วเราจะต้องเจอกับอะไรให้แบบเตรียมเตรียมใจเอาไว้
ตอนเนี้ยเคยเคยตั้ง status ว่าแบบว่า เริ่มไม่อยากชวนคนมาทำงาน เอาแล้ว

เพราะว่า เออมันจริงๆจริงถามว่าอยู่ได้ไหม เอออยู่ยาก
เราว่าเราว่ามันมีงานถ้าอยากได้งานอะเราว่าไม่ยากนะ

มีงานแต่ว่า แต่ว่าถ้าอยากทำหนังอะ มีงาน

ว่าเพราะว่าหนึ่งคือเรารู้สึกว่าเราไม่รู้จากนี้มันจะเป็นยังไงแล้ว

มันเป็นทู่ที่ที่ที่ที่ต้องการคนเยอะ

ในความคิดมันจะตัดต่อ
ต่ออะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นเด็กใหม่คือเราไม่เคยเจอเหมือนกันอะไรเงี้ยเป็นน้องที่เป็นทำผู้ช่วยอย่างเงี้ยจริงๆอะเราว่ามีงานทำ
เพราะว่าแต่อนาคตมันก็จะมีแบบสตรีมมิ่งเนี่ยเราว่างานทำอะได้ แต่ว่ามันจะเป็นเหมือนแต่ก่อนไหมที่เราทำแมรี่อะไรเงี้ยมันอาจจะยากกว่าถ้าพูดตรงๆนะเพราะว่า เออเรา ใช่มันเปลี่ยนไปยุคสมัย เพราะว่าอย่างที่เราคุยกันแบบ ที่เราดูหนังตอนเด็กอะ ที่เราดูทุกเรื่องอะหนังบางเรื่องที่มันไม่ได้ดีมากเงี้ย มันเปลี่ยนไปด้วย สมัยด้วย อืม
ไปดูมันก็เออพอสนุกแต่ว่าไม่ได้ดีมาก มันยังได้ยี่สิบสามสิบล้านนะ อ่า

หนังแบบนั้นน่ะไม่มีทางได้ถึง ห้าแสนอะ ไม่มี ทางแล้ว

มันกลายเป็นแบบว่าแม่งต้อง ซึ่งแม่งดีมากๆจึงจะได้แบบไม่รู้ ขายได้
อืม เหมือนเหมือนเหมือนเหมือนกับว่าการ การ การเสพสื่อของคน มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนเออพูดยาก มากเลยอะ มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนมันเปลี่ยน
ซึ่งแบบหนังโรงมันก็โอ้มันก็มันยากมาก

ใช่มันยิ่งยากแล้วเราเราต้องทำหนังไทยอะ สุดท้ายมันต้องทำหนังไทยอืม

อาจจะต้องหาโมเดลให้เจอมั้ง ยังไม่เจอคือคือคือ

ว่ามี มันอยู่ มันอยู่ได้ แน่นอนเหมือนตลาดหนังมันจะยากกว่า
หรือว่าเป็นแบบ หนังสตรีมมิ่งอะไรเงี้ยโฆษณา
แน่ๆซึ่งอาจจะ เป็นอาจจะเป็นสื่อใหม่ก็ได้นะ มีแน่

บี เพราะว่ามันก็ เป็น งานมันก็ เป็นงานตัดต่อลำดับ เออเออก็ได้เงินเดี๋ยว ต่อเดี๋ยวต่อไปอาจจะได้ เงิน อ่ามีไหมมีไหม

ได้อย่างเงี้ย เออถ้ามี เอออยากลองดู แต่ว่าแต่ว่าไม่เคยแต่ว่าแบบ

คือถามว่ามัน จะมันถึงขนาดไม่มีเงินเลยไหมอืม
มันก็คงไม่หรอกถ้าถ้าไม่เลือกงาน

เราเห็นคนแบบตอนไปทำประกาศหนังสั้น
ก็อยากทำหนังอะ เอา จริงใครจะไม่อยากทำปะอ่า อืม
ถ้าอยากถ้าเกิดมาเรียนหนังแล้วทำหนังสั้นมันก็อยากทำหนังปะวะ ใช่ป่ะซึ่งมันก็เราว่าเราว่ายากไม่ไม่ได้ขู่นะแต่ว่า เออแต่ว่าแต่ ใช่ใช่ แต่ว่ายาก
มากกว่าเดือนอะ มันเกือบจะสองเดือน เป็นเดือน เพราะตอนแรกคิดว่ามันจะอยู่

นะ แ ต่ว่าปุ๊บกลายเป็นว่าแบบเอ้ยที่เราเห็นคือแบบอืม

คนต้องมาดูสัปดาห์แรก เยอะ
ก็เลยอัดลงเยอะๆแล้วก็อยู่ไม่กี่วัน ไม่กี่วันอะไรเงี้ย

แต่จริงๆแบบคนไม่อาจจะรอดู week ที่สามก็ได้

เราดูอ่านรีวิว ฟังเพื่อนเล่า อะไรอย่างเงี้ย ใช่เรา เรา
รอรีวิวสักห้าอันเอ้ยดีห้าอัน

คนไม่รีบจริงว่ามันไม่มี คนที่รีบมันมันน้อย สามเหมือนกันเออ
ใช่ใช่เพราะ ว่าเพราะว่า จริงๆเวลาฉายรวมมันก็คือแบบเนาะมอืมเออ

ใช่แต่ แต่เราอะใช่แต่ส่วนตัวเรารู้สึกว่าสมัยนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นส่งผล กับรอบกับอะไรเงี้ยใช่
เปล่า เพราะว่าเพิ่ง เห็นว่าแบบว่า เอ้า เอ้าอืม
มันก็ได้นี่เพราะว่าอย่างคุยกับโลมมันก็แบบ

กลายเป็นพอ เสาร์อาทิตย์ปุ๊บ ก็มีคนมาดูเท่าเดิม เรื่อยๆ เรียง

พอเสาร์อาทิตย์ปุ๊บเอ้ามันเข้าเดิมอีกแล้ว

มันเหมือนว่าเราเคยคุยกับคนหนึ่งมันต้องการ

เอ้ยมันจะมันจะไปสู่จุดใหม่แล้วเราจะกลายเป็นแบบ
เอ้ยแสดงว่าเรามีโมเดลแล้วอะเรา
ถ้าทำหนังเราต้องรายได้ประมาณนี้แล้ว
ทำได้แล้วเราต้องทำโมเดลถ้าทำเองต้องทำประมาณนี้

ใช่อาจจะแบบ เช่นแบบ ไม่รู้เราคิดเองไงเราเราเคยคิดแต่ว่าตอนนั้นเราคุยกับเขาแล้วมันแล้วเหมือนเออมันมันก็คงไม่เขาอาจจะคิดว่ามันบ้าเปล่าวะอะไร ก็ดี
อย่างเช่นแบบว่าเรารู้สึกว่าเราฉายแค่เสาร์อาทิตย์ก็ได้นะ อ่า
แต่ว่ากูขออยู่ห้าเดือนได้ไหมเงี้ย เอออะไรอย่างเงี้ย อ่า
มมุติว่าเราขอลงลงค่ายใหญ่สักโรงหนึ่งที่แบบว่าเฮ้ยเราขอฉายแต่ว่าเราฉายแค่นี้ได้ไหมอะ อ่า
แล้วคุณก็เอาของเขาอื่นเข้าไปแต่ว่าเราขออยู่นานๆได้ไหม
หรือเราอยู่ในโรงที่ไม่ต้องไม่ต้องเข้าโรงใหญ่ที่อยู่กลางเมืองก็ได้เราขอ ได้ไหมอะไร ชานเมือง
แต่ว่าแต่ว่าขอรอบแบบนี้อะไรเงี้ยขอรอบดีหน่อยแต่ว่าขอแค่เสาร์อาทิตย์ได้ไหม
อะไรเงี้ยเออเราก็เคยคิดอย่างเงี้ยมันไม่แน่มันอาจจะ work ก็ได้นะเพราะว่า คนมันไม่รีบมาดู อืม
แต่แล้วมันอาจจะ ไม่มีตัวอย่างที่มันเด่นชัดไง อืม

แล้วเราก็แบบพอเราจะทำแล้วเขาก็จะถามว่ามึงเป็นไร
เพราะดีลมันก็ยังไม่เคยเกิดขึ้นได้เออเป็นบ้า เลยเรียกว่าเป็นบ้า

ในการจะเชื่อเรา ด้วยแหละ นึกออกเปล่า ที่เขาจะเชื่ออืมใช่ใช่
ที่มันจะทำให้มันมันมีอะไรใหม่ๆขึ้นมา

ได้เป็นล้านเนี่ย เอออะไรเงี้ยรู้สึกว่า ยุคอาจจะต้องมีอะไรเงี้ยแต่ว่า อืมอืม จริง
มันยากขึ้น มันอาจจะต้องมันรู้สึกว่ามันไม่ต้องการคนเดียว มันมันจะเป็นอย่างไร

เราก็เป็นเลยแบบเราจะไปดูหนังเรื่องหนึ่งเรารอจนมันแบบจะออกแล้วอะ เราก็เป็นแล้วแบบเออเขาคิดไปคิดมาเออกูก็เป็น
วะ แล้วเขาก็แบบคนมันคงแบบ ใช่

และการจะออกจาก บ้านมันแพงมากเลย จริงๆแล้วพูด ตรงใช่ ใช่มัน

เราก็เป็นคนดูคนหนึ่งอะเราก็คิดเราก็เข้าใจเลย
แต่ว่าเราก็เราไม่ได้เราเราเราไม่ได้บูลลี่หนังไทยเราเข้าใจหนังไทยทุกเรื่อง

เรามีความเห็น เราคีมีความเห็นการพยายามในการทำอะไรใหม่ๆแล้ว
แต่ว่ามันเพิ่งเริ่มอะ เอาจริงมัน สำหรับเรามันคือมันเพิ่งเริ่มนะ อืม
เรากำลัง จะก้าวไปสู่ยุคอีก ยุคสมัยหนึ่งเออ ใช่ ใช่

แต่รู้สึกว่าเออมันมันต้องการคนช่วยกันอะจริงๆแล้วสำหรับเรา อืม อืม

สุดท้ายมีร้านให้ฝากไหม อืม

ไม่ใช่เพิ่งหรอกกู believe มานานแล้ว แต่เพิ่ง โอเค

อาจจะอยู่ ในโรงโรงหนึ่งที่เล็กๆเปล่าไม่รู้ก็ ก็ฝากไปดู อืมอ่าก็ได้ ก็ได้ ก็ได้

แล้วก็มีก็พยายามจะทำโปรเจกต์คือคือนาทีเนี้ยรู้สึกว่าอยาก
ลองทำอยากเหมือนว่าจริงงานตัดต่อก็ก็ดีแต่ว่า อยากทำเองด้วย แล้วก็ถาก็อยากทำแต่ก็อยากอยากช่วย produce ให้อะไร อ่า

เอาจริงๆ แปลว่า แค่นั้น อืม

แต่ว่าอยากพยายามจะช่วยให้มันเกิดขึ้นทั้งคู่
อะไรเงี้ยแล้วก็ก็มีการแบบอยากทำซีรีส์อยากทำอะไร
ก็พยายามจะขายถ้ามีงานก็ฝาก ติดตาม ทำ

เดี๋ยวกูตาย กูกลัวตายก่อน

ก็นั่งนั่งดู อ๋อเกินไป อาจจะนานไป

New Arm อย่าทำหนังสิบปีนักแสดงแก่แล้วนะ เออมันไม่ continue เข้าใจปะ ครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ ได้

ก็ขอฝากรายการมนุษย์ดูหนังพอดแคสต์เนาะ

เหมือนเดิม ใช่ ก็คือถ้าอยากดูเป็นภาพมีเสียงมีภาพขยับ

ตามที่เราเคยไปฟังกันมาเรื่อยๆ

แน่นอนมีอยู่ มั่นหน่อย มีอยู่ใช

ไม่เหมือนอาร์มตัดหนัง ได้ได้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ

ครับขอบคุณครับเดี๋ยวคุยกันอีก เย้

มาดูว่าแขกเทปถัดไปเป็นใคร

ซึ่งยังหาไม่ได้ ซึ่งหาไม่ได้